อดใจไม่ไหว อยากจะไปจังหวะสนุกสนานมากคือนอกจากจะได้ไปทำบุญแล้วเนี่ยได้ไปร่วมแห่แบบ
คึกคักด้วยคุณ เฮ้ย โอ้โห นี่ดนตรีสดมาเลยลูกเด็กเล็กแดงอโยกย้ายสาย สะโพกเต้นกันเข้าไป ค่ะ เห็นไหม มางานบุญวันนี้นะครับ กลับบ้านไปก็ทาถูทาถูยาหมองครับ ปวดเอวสิครับค่ะ เคล็ดขัด ยอก กันไป
แต่ว่าสนุกสนานจริงเป็นภาพบรรยากาศที่วัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เขาตั้งขบวนยาวเฟ้ยเลยล่ะฮะพร้อมกับเสียงเพลงดนตรีที่คึกคักแบบนี้
ไม่ใช่งานคอนเสิร์ตหรืองานบวช แต่อย่างที่บอกนี่คือขบวนพิธีแห่ผ้าแปดสีห่มเจดีเก่า
ซึ่งเป็นประเพณีโบราณท้องถิ่นหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
มาร่วมกันจัดงานแบบนี้เนี่ยเขาจัดกันเนิ่นนานแล้วนะเป็นพิธีที่สืบต่อกันมานานนับร้อยปี
จัดกันในช่วงของเทศกาลวันเข้าพรรษาแบบนี้ครับภายในงานนะครับชาวบ้านเขาก็เตรียมการนำเอาผ้าแปดสีตามชื่องานเลย ค่ะ
มาเย็บต่อกันให้มีความยาวเก้าเมตรแล้วก็ร่วมกันเขียนชื่อคุณสังเกตดีๆตรงผ้าเนี่ยนะฮะสังเกตดี
จะมีชื่อก่อนจะมีชื่อของผู้ที่มาร่วมงานคนที่เป็นชาวมงชาวบ้านก็มาร่วมทำบุญในครั้งนี้เนี่ย
เขียนเอาไว้บนผ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับจากนั้นทำไงต่อเดินแห่แห่ไปรอบวัดเลยครับ
อันเชิญผ้าแห่วนรอบเจดีเก้ารอบนะครับ ใช่แล้วครับ เก้ารอบเลยเหรอคะ
และตลอดระยะทางนะน้องใบตองนะเขาก็จะมีการร้องรำทำเพลง เป็นการเฉลิมฉลอง แบบนี้
ลักษณะแบบนี้ สนุกสนานกันไปครับ เมื่อมาถึงวัดก็จะทำพิธีสวดนะครับ
จากนั้นก็ร่วมกันเอาผ้าเนี่ยห่มเจดีต่อไปซึ่งตามความเชื่อเขาก็เชื่อกันว่า
หากใครได้มาร่วมเดินแห่ผ้าพร้อมเขียนชื่อเอาไว้บนผ้าแปดสีนี้
จะถือว่าเป็นการฝากดวงชะตาไว้กับองค์เจดี เพื่อให้คุ้มครองปกปักรักษา
ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วคิดสิ่งใดก็จะสมปรารถนา
แล้วก็โชคดีมีชัยตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยทีเดียว

น้องใบตองครับคนละงานแล้วฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีโชคมีลาบโชคดีมีชัยยังไงซะก็ต้องประพฤติดีทำดีด้วยนะ
ชัยโยชัยโย
เมื่อคืนไปงานไหนมา

ไม่มีนะเมื่อคืนนี้ไม่มีงานเลี้ยงเพราะว่าเขาเป็นวันพระ

เป็นไปด้วยแล้วเพราะว่ามันเป็นงานที่อลังการ
เป็นงานบุญงานสนุกสนานคึกคักใครก็อยากไปชัยโยโหร้องด้วยกัน